ผมมองภาพไม่ออกว่ามันจะออกมาเหมือนฟุตบอลนอก

สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรบัตร
ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของวงการกีฬาหลากหลายแง่มุมนะครับ

วันนี้เอาใจแฟนบอลสองทีมเลยครับ
ก็อย่างที่ทราบกันแหละครับว่าประเทศไทยของเรา
ที่เรียกว่าเป็นศึกแดงเดือดนอกทวีป

ดีลสำคัญและเป็นโปรโมเตอร์ในการจัดงาน
ก็คือคุณวินิตเลิศรัตนชัย
บุคคลที่ค่ำวอร์ดอยู่กับการจัดงานอีเวนต์ระดับโลก
รวมทั้งย้อนอดีตประสบการณ์ความสัมพันธ์
กับสโมสรฟุตบอลชั้นนำของโลกมากมาย
ถ้าพร้อมแล้วไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ
มันมูลค่าพันล้านนี่โอ้โหมันมันเยอะที่สุด

ก็พยายามลองทวนนึกดูว่าทำอะไรมาบ้าง

กว่าปีที่ทำมาในวงเนี้ย
ก็ไม่เท่ากับงานงานเดียวที่จะทำในวันที่ สิบสอง เนี่ย

คือผมว่าผมไม่ใช่นักธุรกิจหรอก

นักธุรกิจเขาคงไม่ทำมัน bet กันสูงมากใช่ไหม

แต่ว่า เอ่อณณวันวันเดียวเนี่ย

สถานการณ์ปัจจุบันเราก็รู้กันอยู่แล้ว

ผมก็ให้นักธุรกิจอาชีพที่เขาดูกันนะ ที่เป็นกันอยู่เนี่ยครับ
ทุกคนไม่มีใครสนใจเลย แม้กระทั่งแบงก์แม้กระทั่ง แหล่งทุนอะไรต่างๆ
แล้วสุดท้ายทำไมถึงคิดว่าเราต้องทำ
มันน่าจะทำให้สายสายวิชาชีพนี้มันน่าจะมีการตื่นตัวมากขึ้น
ความมั่นใจเอ่ยหรือว่าสิ่งที่ความพร้อมในบ้านเราเองเนี่ย
เมืองไทยเคยจัดแล้วสามารถทำได้แล้ว
มันก็สามารถที่จะเป็น เป็นเจ้าภาพงานอื่นๆใดๆที่ไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับ
วงการฟุตบอลหรือว่ากีฬาอย่างเดียว
โอ้โหในราคาบัตรที่เราตั้งคำถามมาแต่แรกเนี่ยครับ
มันกลายว่าบัตรราคาแพงที่สุดก็หมดตั้งแต่วันแรกไปเลย ครับ
แล้วก็ตอนนี้ถ้าล่าสุดนี้ก็คือน่าจะเกลี้ยงใช่ไหมครับ
คือยังมีโควต้าต่างประเทศอยู่จำนวนหนึ่ง

ใช่ครับประมาณสักสักหมื่นหมื่นกว่าใบ
ซึ่งโควต้าต่างประเทศก็จะค่อยๆทยอยจองมา
บางคนที่บอกว่าให้บัตรหมดแล้วเนี่ยยังมีเอ่อราคาหนึ่งประมาณ สองหมื่น บาทเนี่ย

ตรงนั้นถ้าหลุดมาเนี่ยก็จะ เอากลับมาขายให้
อ่า โอเค ให้คน ไทยที่อยากได้ตั๋วเพิ่มขึ้นครับ

ผมมองภาพไม่ออกว่ามันจะออกมาเหมือนฟุตบอลนอก

เราจะได้เตะในย่าของคุณภาพ

ต่อนักฟุตบอลคนไทยต่อไปครับ

ซึ่งมันจะเหมาะ กับการดูแลไหมหรือยัง ไงอ๋อไม่ฮะเอ่อ
หญ้าที่นำมาใช้ที่ราชมังคลา
แต่ว่ามันหญ้ามันก็มีหลายพันธุ์นะครับ
ใช้ในเมืองหนาวใช้ในเขตร้อนครับ

เขา develop จนแบบเหมาะกับหน้าหนาว

ความแข็งแรงความสวยงามความคงทนก็มีมาก

เราจะใช้พันธุ์หญ้าณปัจจุบันที่เขาใช้อยู่

แต่ว่าเราเราใช้แต่เป็นเอ่อหญ้าจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์

ในเวลาที่มีประมาณ สาม เดือนเนี่ย
เราเราสามารถทำได้ดีที่สุด

แต่คุณภาพไม่ว่าจะเป็นชั้นดิน

ที่จะต้องตัดกี่มิล

แล้วก็การใช้น้ำที่จะสเปรย์
มันไหลลื่นเร็วอย่างใน

เส้นทางจากโรงแรมไปถึงจุดนี้

ไปถึงสนามแข่งเวลาเท่าไหร่
เขาจะมี การบริหารจัดการที่ที่ครบถ้วน

ยังต้องต้องขอให้มีการปรับปรุงเลย

แต่หารู้ไหมว่าเห็นข้างบนสวยแต่มัน
หรือว่าไม่มีการที่จะต้องปรับ หวานหรืออะไรต่างๆนี่นะครับ
เป็นหัวใจสำคัญที่ จะทำให้ เกิดอาการบาดเจ็บ อืม

ผมว่าเป็นเรื่อง standard ที่ทั่วโลกตอนนี้ดูเรื่องนี้เป็นพิเศษเลย

จากลู่วิ่งแค่นี้แล้วนะมันยังมีลู่เผื่อวิ่งอีก ครับ
อีกนอกอีกอีกก้อนหนึ่งอะมันมันมันไกลซ้อนไกล
ตามปกติมันก็ยังไกลอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไป ระยะประชิด
ว่าเราก็คำนวณว่าถ้าเรา ขออนุญาตใช้ดีไซน์จากแบบวิศวกร
การคำนวณว่าอัฒจันทร์ที่เราจะต่อไป
ระยะมองจากชิดขอบเส้นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แล้วก็ระยะความสูงที่จะลดหลั่นกันไป

อยากจะเพิ่มเติมกับความคืบหน้าล่าสุดนะตอนนี้ที่
ผมว่าคงไม่ต้องกังวลแล้วเพราะว่าถ้ามันผ่านทั้งสนามแล้วก็เรื่องของ production นี่มันก็ไม่น่ามีปัญหา
มันยังมีอีกเยอะครับแม้กระทั่งสนามซ้อมครับ

สนามอย่างเทพเลย แต่ปรากฏว่าไม่ผ่านมาตรฐานว่ะ ครับ ใช่อ่าผม

Develop ปรับปรุงพื้นสนามทำใหม่หมดเลย
เขาคำนวณแม้กระทั่งว่าตอนนั้นหน้าฝนถ้าฝนตกหนักขนาดนี้กี่ชั่วโมง
เดรนน้ำออกเท่าไหร่เขาจะซ้อมได้ไหมเขาจะเตะได้ไหม

คือเขามาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มาแค่มาเที่ยวเล่นอยู่แล้ว

เกมแรกในไทยสำคัญมากสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเขา
มันเป็นการเคลื่อนแบบ อภิมหาใหญ่ดีกว่าเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ
ทีมมาทั้งหมด สอง ทีมรวมกัน สองร้อยห้าสิบ คน
ลงทะเบียนมาคลับละห้าร้อยคนมัน
แบบในต่างประเทศที่ก็มีสนามกีฬามาตรฐานอยู่ครับ
วันนี้เกมนี้เราต้องสร้างให้เขาใหม่ครับ
ต้องรองรับแขกเขาห้าร้อยคนซึ่งตรงนี้ร้อยคน
ตรงนี้ร้อยคนตรงนี้สองร้อยคนตรงนี้สองร้อยคน
ตรงนี้อีก สองร้อย คน สองร้อย คนต้องเตรียมให้เขาประมาณพันคนนะ
ทุกอย่างจะเสร็จ ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน
กับฟุตบอลปกติแล้วก่อนจะมาเป็นแบบเป็นเจ้าภาพเป็นแม่งานขนาดนี้ครับ
เราเคยดูแลพวกนักฟุตบอลมาใช่เพราะว่าผมว่า
นักฟุตบอลเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยแน่นอนประเทศไทยเนี่ยที่เที่ยว ครับ ครับ ครับ
ซื้อของกลับบ้านที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย

ผมเคยมีประสบการณ์ ประหลาดแปลกๆอะไรดีกว่านะครับ
ถ้าถ้าย้อนทวนกลับไปในยุคกาลาติกอสใช่ไหมครับ
เขาก็ขน มาเมืองไทยเต็มพิกัดเลย
ยุคแบบ หันไปทางไหนก็ซูเปอร์สตาร์ล้นทีมดีกว่า

หนึ่งในคนจัดงานเนี่ยเขาโทรหาผม

แล้วทำไมเขาถึงนึกถึงว่าต้องเป็นพี่วินิต

เขาบอกว่าไม่รู้สิ

เมืองไทยอยากได้อะไรต้องเนี่ยโทรไปหาคุณวินิตเลย

ผมบอกอย่างนั้นคุณก็ต้องไปห้างสิ

แต่เขาคือไม่ได้อยากแบบว่าต้องไปเดินตามที่ที่พี่กำหนด
คืออาจจะให้ยกร้านหรือพวกนั้นเข้ามา

ผมบอกอยากได้ของของปลอมเหรอ
นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงวะเนี่ย

เล็กบอกได้ได้ได้ได้พี่พี่อยากได้อะไรยังไงบ้าง
มีให้หมดขนมาให้เต็มที่

เล็กมันก็ใส่รถกระบะเต็มรถเลย

ยาวๆโต๊ะยาวๆเงี้ยโต๊ะยาวเงี้ย

แล้วก็กลายเป็นมาจัดของ

มาช้อปปิ้งทีละคนสองคนนะ

ทุกคนมาแบบช็อปกันสนุกสนานเมามัน

เขาเขาใช้อะมันก็เหมือนใช้ของจริง

เขาเดินเข้ามาแล้วเขาแบบโกรธมากแล้วเดินออกเลยนะ

แต่คนที่ต่อเยอะมากคือใครวะหลุยส์ฟิโก้ มันต่อทุกเม็ดเลยไอ้นี่ต่อแล้วต่ออีกต่อจนแบบน้องเล็กบอกว่าได้ได้ได้เอานี่ต่อแล้วนะมันต่อแล้วอีกบอกว่าโอเคไม่เป็นโอ้โห
ไรทุกคนนะ เอ่ออยากต่ออยากซื้อของใช่ไหมขอ
ถ่ายรูปรูปหนึ่ง ปรากฏน้องเล็กเนี่ยนะได้กอดคอถ่ายนักเตะทุกคนในทีมหมดเลย

ยกเว้นผมอะผมไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลย

ไปที่แชงโรงแรม

ปรากฏว่า มูรินโญ่ก็เข้ามาช้อปปิ้ง
ต็มเลยมูรินโญ่มันซื้อสองอย่างเองอะแค่นั้นเองอะ ซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งมันแล้วมันโคตรขี้เหนียวเลย

จะมาขอช้อปปิ้งบ้าง

ดูดูนิสัยมันเลย เฮ้ย

ก่อนที่จะย้ายมาเชลซี ครับ